เพราะว่าล่าสุดนี้มาม่าประกาศว่าจะยังไม่ปรับขึ้นราคานะครับ
ขอตรึงราคาต่อไปแม้ต้นทุนวัตถุดิบนั้นจะปรับเพิ่มสูงขึ้นก็ตาม
นอกจากนี้ครับทางมาม่ายังฝากบอกไปถึงรัฐบาลครับ
ต้องให้ประชาชนเข้าถึงง่ายและใช้จ่ายไม่ลำบาก
ทางด้านของคุณพันธ์พเนียงเวทครับ
ว่าการที่รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเพิ่มเงินในกระเป๋าประชาชนนั้น
มองว่าก็คงต้องทำแต่จะทำด้วยวิธีไหนทั่วถึงขนาดไหนยาวนานแค่ไหน
ยังไม่เห็นมาตรการที่ชัดเจนต้องให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบดำเนินการ
แต่อยากฝากบอกว่าอย่าให้ประชาชนมีความยากลำบากในการใช้

ตรงจุดนี้มองว่าทุกๆเหตุการณ์จะทำให้มาม่าขายดี
และทุกครั้งที่มีการอัดฉีดเงินเข้ากระเป๋าประชาชน
สินค้าอุปโภคบริโภคทุกภาคส่วนก็ได้รับอานิสงส์เช่นเดียวกัน

ส่วนการปรับขึ้นราคามาม่านั้นมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล
กรมการค้าภายในอยู่ตลอดล่าสุด
พร้อมให้ความร่วมมือตรึงราคามาม่า
พร้อมมองว่าต้นทุนมาม่าหนึ่งซองมาจากหลายภาคส่วน
ไม่ใช่แค่ต้นทุนจากแป้งสาลีหรือว่าน้ำมันปาล์ม

ต้นทุนการจัดจำหน่ายต้นทุนการโฆษณาต้นทุนของห้าง
เหล่านี้ถ้าทุกภาคส่วนยอมลดให้อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ก็จะทำให้มาม่าลดราคาลงได้ครับ

มองว่าการขึ้นค่าแรงจะช่วยให้ผู้บริโภคมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น
และกระทบกับบริษัทเพียงเล็กน้อย
ปัจจุบันมาม่ามีสัดส่วนการขายในประเทศ เจ็ดสิบเปอร์

และคาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโต สี่
ส่วนปีหน้าครับคาดว่าจะเติบโต
ปัจจุบันโรงงานผลิตมาม่ามีทั้งหมด แปด แห่ง

และต่างประเทศครับ มีที่เมียนมากัมพูชาบังกลาเทศและฮังการีครับ